จะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าบรรยากาศภาพรวมการลงทุน
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวเป็นยังไงกันบ้าง
หลังจากที่วันทำการก่อนหน้านั้นปิดตลาดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
เป็นครั้งแรกในรอบประมาณสักเจ็ดปี
ด้วยการที่ปิดดัชนีนั้นไม่เปลี่ยนแปลงกับวันก่อนหน้า
แต่เมื่อวานนี้สุดท้ายครับบวกขึ้นมาได้ แปดจุดเก้าสาม จุด
ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์ห้า จุด
มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพันสี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ
โดยเมื่อวานนี้เนี่ยแรง มีแรงหนุนจากหุ้นใหญ่อย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ
ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับเดิม
แต่รอบเดือนมิถุนายนเดี๋ยวรอดูกันต่อว่าจะปรับขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ
คาดว่าจะเป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วล่ะปีนี้
ปรับขึ้นลงเนี่ยเจ็ดครั้งด้วยกันสุดท้ายแล้วบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสองร้อย บาท ขายออก สองหมื่นสามร้อย บาทนะครับ
และในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมส่งท้ายปลายสัปดาห์ในวันศุกร์
จะสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมสำหรับการลงทุนการหารายได้
การสร้างงานสร้างอาชีพโดยตัวเราเองนะครับ
ชีวิตเราออกแบบเองได้เราพูดคุยกันในวันนี้
วิธีการทำยังไงที่เราจะสามารถหางานสร้างงาน
แล้วก็สร้างรายได้อย่างมีความสุข พูดคุยกันกับคุณแพท
ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน

วันศุกร์แป๊บๆผ่านไปไวเหลือเกินนะครับ
เวลาผ่านไปไวดังนั้นชีวิตทุกวันก็ต้องทำให้มันมีความสุข
ทำงานที่เราชอบเพื่อรู้สึกว่าชีวิตเราจะได้คุ้มค่าถูกไหมพี่แพทย์
ชีวิตเรากำหนดเองได้ มีไอเดียมีไอดอลที่ทุกคนในโลกรู้จัก สตีฟ จ็อบส์ ถูกต้องถูกต้อง อ่า
สตีฟ จ็อบส์ใช่เขาพูดไว้ อย่าใช้ชีวิตตามความฝันของคนอื่น
ใช่ไหม พอเราฟังดูแล้วเท่มาก แต่แบบคืออะไรอะไม่รู้เรื่อง ครับ เออ
อย่าใช้ชีวิตตามฝันคนอื่น เท่แต่ต้องให้พี่แพทช่วยขยายความมันคือยังไง
พอดูแล้วแบบเอ๊ะทำไมอะมันจะทำได้ไง เพราะเอางี้มันมีสองทางเลือกของของของชีวิตถูกไหม ครับ
หนึ่งก็คือทางที่เขากำหนดให้ สองคือทางที่เรากำหนดเอง อืม
แต่ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยตั้งแต่เรียนประถมเนี่ยมันมีทางที่เขากำหนดให้ มาตลอดไง ครับ อืม
แต่เด็กเรายังมีพลังนะเรายังมีพลังคือเราเรายังมีโอกาสเลือกแต่เด็กไง
อยากเป็นตำรวจอยากเป็นอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ที่ฝันอยากจะทำอาชีพอะไรตอนโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อ่าฝัน
ฝันมันจะชัดมากใช่ไหมแต่พอโตขึ้นฝันมันจะจางไปเรื่อย
เพราะเรารู้สึกว่าความจริงความฝันมันต่างกัน
แต่สตีฟ จ็อบส์มาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ คุณต้องทำตามความฝัน

นั่นน่ะสิอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ซึ่งส่วน ใหญ่คนเรามักจะเลือกเดินในทางที่คนอื่นกำหนดให้ ใช่
ใช่ หลังจากออกมาจากมหาวิทยาลัยปั๊บเนี่ยเรียนจบปั๊บเนี่ย
เราเข้าสู่นี่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเข้าสู่ทางที่เขากำหนดให้
เพราะว่าอย่างที่คุยกันคือ งานแรกไม่มีทางที่ได้ทำในในในสิ่งที่เราอยากจะทำถูกไหม ครับ
อย่างสตีฟจ็อบบอกเฮ้ยความฝันมันไม่ใช่งานแรก

คือเริ่มจากพอจบปุ๊บเป็นลูกจ้างเขาก่อน
ใช่อันอันนั้นแต่แต่คนจะติดอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตลอดไงอืม
คือในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีคนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ สามารถที่สามารถจะผ่านเข้ามาสู่ที่สตีฟจ็อบส์พูด ครับ
งานที่ตัวเองเลือกเอง
คือชีวิตกำหนดเองเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์มาได้แค่ ยี่สิบ เท่านั้นเอง

ยังติดอยู่ที่เดิมแล้วก็ยังพยายามทำอยู่นั้นไปเรื่อย
ถามว่าไม่ได้ผิดนะ แต่ว่ามันก็เป็นกลายเป็นว่ามันเป็นมันเป็นทางที่เราไม่ได้เลือกเอง
ถ้าจะเลือกเองเหมือนกับสัดส่วนที่พี่บอกเลยคือจากร้อยยี่สิบโยกมาใช้ชีวิตแบบเลือกทางเดินของตัวเองแล้วให้ประสบความสำเร็จ

เป็นข้อ เพราะตอนนี้ผมก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในสัดส่วนน่าจะกลุ่มร้อยอยู่ เดี๋ยวจะจดเลยพี่แพทย์มีอะไรบ้าง
โอเค โอ้ยคิงคิงมาถูกทางแล้วถูกทางแล้ว ข้อ

อันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับเนี่ย คิงนึกภาพถามว่าคนส่วนใหญ่บอกอยากมีธุรกิจ อยากทำนู่นอยากทำนี่คือเดี๋ยวนี้สังเกตไหมว่าทำอะไรก็เป็นอาชีพได้ ครับ

เออ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เป็นอาชีพแล้ว

เออคุยผ่าน Facebook ก็เป็นอาชีพแล้ว

ถูกไหมหรือถ่ายตลกออกยูทูปก็เป็นอาชีพ

คือมีเงินมาหมดแสดงว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเป็นอาชีพหมด

แต่ขอให้เชี่ยวชาญตรงนั้น ซึ่งถามว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่มี

เอาตัวอย่างถามว่าข้อสังเกตแรกเลยนะในความเชี่ยวชาญ

จากที่นั่งเล่น Facebook อะ
ทุกวันเราเล่น เฟซบุ๊ก เราก้มหน้ากับชีวิตกับ เฟซบุ๊ก เยอะที่สุดถูกป่ะ
แต่ถามว่าใน Facebook เราเนี่ยถ้าเราจะฝึกเรื่องความเชี่ยวชาญเนี่ย

เพราะเราจะเป็นอ่าเราจะกลายเป็น consumer เรากลายเป็นผู้บริโภคถูกไหม เออ อืม
ผู้บริโภคคือบริโภคทุกอย่างที่คนอื่นนำเสนอให้

แต่ถ้าเกิดอยากลองความชัดเจนเนี่ยอย่างอย่างเช่น Facebook เราเนี่ย
เราต้องกำหนดแล้วว่าหัวข้อที่เราอยากจะมีความชัดเจน

อ่าเช่นสมมุติบอกอยากเรื่องลงทุน

ต้องหาทุกเรื่องเกี่ยวกับลงทุนมา แล้วโพสต์มาลงไปใน status ของเรานั่นแหละ
อ่ามีความรู้ด้านนี้คือพูดง่ายๆให้คนให้ตัวเราเนี่ยเห็นก่อนว่าตัวเราเนี่ยสนใจเรื่องนี้จริง

ไม่ใช่แบบโอ้โหเดี๋ยวมีฆ่ากันตายมาแล้ว

คือ อ๋อ คือทำภาพตัวเองให้ชัด

ใช่พอชัดปั๊บคนอื่นก็จะมองความความชัดเจนของเรา

ซึ่งตรงนี้จริงๆอะพี่จะไลฟ์ใน Facebook ด้วยก็คือคือคุยกันเรื่องว่าคนบอกเดี๋ยวนี้ขายจะขายของเนี่ย มันต้องมีแฟนเพจเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่าอ่า

Facebook เราเนี่ยก็ขายของได้

เออแต่ประเด็นคือเราต้องต้องโชว์ให้เห็นว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญตรงนั้น

เพราะคนคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ซื้อของจากคนที่ดูไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นถูกไหม

เออไม่ใช่บอกเออผมขายอะไรก็ได้ครับ ผมเป็นเซลแมนในสมัยก่อนคือเปิดเสื้อมาปั๊บมีของทุกอย่าง อันนี้ไม่ใช่ถูกปะเพราะมันไม่เห็นถึงความเชี่ยวชาญ อืม
ไอ้นั่นคือพูดเก่งไม่ได้ขายของได้

ถูกไหม และการขายของได้เนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าเราเรารู้จักสิ่งนั้นหรือเปล่านั่นคือความเชี่ยวชาญข้อที่หนึ่งเลยซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่มีครับ
อะต้องฝึก แต่ถ้ามีแล้วจะเป็นบันไดสู่ สอง สาม สี่ ห้า และ หก ต่อมา

ข้อที่สองคือไอ้ความเชี่ยวชาญตรงนั้นเนี่ยมันมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าความเชี่ยวชาญนั้นมันแก้ปัญหาให้คนอื่นได้หรือเปล่า

ทุกวันนี้ธุรกิจมันเกิดจากการแก้ปัญหา ถ้าสังเกตให้ดีนะ การแก้ปัญหาทั้งหมด

คุณแก้ปัญหาเรื่องโรงแรม แก้ปัญหาเรื่องแท็กซี่ทำแอปพลิเคชันอะไรขึ้นมามันมันเกิดเป็นธุรกิจแล้ว แล้ว มันไม่ใช่แค่นี้มันมันมีปัญหาทุกอย่าง สิ่งที่เราบ่นอยู่นั่นแหละทำไมเราไม่แก้ อืมอืม
ความเชี่ยวชาญที่เรามีจะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาได้
ใช่ แล้วความเชี่ยวชาญที่แก้ปัญหาได้เนี่ยมันคือธุรกิจละ ใช่ ครับอันนี้คือข้อที่สอง ความ
เชี่ยวชาญยังไม่หมดยังส่งผลต่อเนื่องไปถึงข้อที่สามด้วย ถูกต้อง ผลงานที่สร้างจากความเชี่ยวชาญ คือเมื่อกี้เนี่ยใช้แก้ปัญหาแต่คราวนี้ความเชี่ยวชาญจะสร้างแบบรูปธรรมชัดเจนและเป็นผลงานเลยอ่า
ใช่ ผลงาน มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราหาเงินได้ไง เออ อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเช่นคุณร้องเพลงคุณเชี่ยวชาญแต่
แต่ถามว่าความเชี่ยวชาญไหนจะทำให้เรารวยเนี่ยมันต้องดูว่าคู่แข่งเยอะเปล่า
เช่นบอกวันนี้เราร้องเพลงเก่งคู่แข่งเต็มบ้านเต็มเมืองเลย

ต้องดูคู่แข่งดูตลาดด้วยนะ

นั้นอาชีพนี้อาจจะการแข่งขันเยอะอาจจะเหนื่อย

นะครับหลายคนโอ้โหผมก็พยายามนะตรงนี้แบบ
เพราะปัญหาหลายอย่างคนบ่นแต่ไม่เคยแก้ ครับ
เรื่องแท็กซี่จริงๆคนคนบ่นตลอด อ่า

เมืองไทยยังไม่เคยกล้ากล้าแก้ถูกไหมนะครับ
แต่แต่ประเด็นก็คือว่าเราก็จะเห็นว่า
อะไรที่มันคนบ่นเยอะๆเนี่ยแล้วเราขึ้นขึ้นมาทำเนี่ยเรา
เราสามารถสร้างผลงานตรงนั้นเนี่ยให้มันทำเงินได้ ครับ
นั่นคือข้อสามข้อที่สี่ครับพี่แพทย์ครับ
ข้อที่สี่เนี่ยการยอมรับในผลงานของเรา
บางคนบอกชอบทำทำสิ่งที่ชอบนี่แหละ
แต่ประเด็นคือมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ให้คนอื่นอะ

พอไม่มีการยอมรับเนี่ยในในผลงานเนี่ย
ถามว่ามันจะเป็นธุรกิจขึ้นมาได้ยังไง ถูกไหม อืม

เออเพราะถ้าคุณค่าเราเรายิ่งดีเนี่ย

อืมนั่นคือข้อที่ สี่ ต้องมีการยอมรับในผลงาน

ข้อที่ ห้า คือความสม่ำเสมอในการทำผลงาน
การยืนระยะนั่นเอง ตรงเนี้ยพี่เห็นว่า

เพราะบางทีทำอะไรไปสักพักหนึ่งเราจะบอกโอ้มันไม่ดี อา

จริงถ้ามันตอบโจทย์มาตั้งแต่ที่ที่คุยกันว่า

ถามว่าให้ยืนระยะยืนระยะให้ได้ อืม

ข้อสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนทำเพื่อคนอื่นนะฟังดูเท่มากเลยอะ
คือทำเหมือนใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นสร้างผลงานเพื่อให้มันต่อเนื่องสร้างประโยชน์กับคนอื่น
แต่จริงๆเนี่ยยุคนี้มันคือยุคนั้น
ยุคนี้คือยุคนั้นคือยุคยิ่งให้ยิ่งได้ถูกไหม อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้ เฮ้ยผม ชอบคำนี้ ถูกต้อง โอกาสเออโอกาสมันเกิดจากการทำทำประโยชน์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ครับ
นั่นคือ หก ข้อด้วยกันพื้นฐานสร้างความเชี่ยวชาญให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้
แล้วมันจะช่วยต่อยอดไปข้อที่ สอง ข้อที่ สาม สี่ ห้า และ หก จะตามมาได้
สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับมาเป็นคนในยุคที่อย่างที่พี่แพทย์บอก
นี้คือยุคนั้นยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่งนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมครับพี่แพทย์ขอบคุณครับ